คุณแม่ก็ป่วยมาสิบกว่าปีแล้วเนาะก็

กลับไปใช้กับคุณแม่อย่างจริงจัง

ว่าแพทย์ทำถูกหรือเปล่า
หรือว่าแพทดื้อเกินไป

เงี้ย ก็เลยจะเอาคำถามเนี้ยมาถามพี่หมอด้วยว่า เอ๊ะสิ่ง
ของตัวเองคิดว่าถ้าเราใส่สายฟีดไปเลยอย่างเงี้ยแกก็จะ

อุ๊ยอิ่ม อิ่ม แล้ว ไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องกลืนอะไรเลย แต่ที่ อืม
หมออยากให้ใส่เนี่ยคือกลัวเรื่องของการสำลัก แล้วถ้าสำ
ลักแล้วหรือมีอาการติดคอคุณแพทจะเหนื่อยกว่าเดิมอีกทีนี้มันก็เลยกลายเป็นสองประเด็นที่ตอนนี้เราก็เอ๊ะเอายังไงดีหรือจะ
การดูแลผู้ป่วยก็เหมือนแบบค่อนข้าง sensitive เหมือนกัน Sensitive เพราะ ฉันเคยทำเอ่อเต้าหู้ติดคอแม่มาแล้ว

ผู้ป่วยก็คือ ผู้ป่วยก็ คือแยกกันอยู่แล้วต้องทำตัวยังไง

ผู้สูงอายุที่ป่วยเฉย
แต่ผู้สูงอายุไม่ใช่ผู้ป่วยนะคะ

อยากให้พูดกำลังใจอยากให้พูด

ผู้สูงอายุหน่อยว่าควร ใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข อาจจะทำ อะไร ได้ไม่เท่าเดิม
ฉยๆอาจจะแค่ช้าลง
อย่างเงี้ยค่ะ อืมอยากให้
ฝากกำลัง ใจ ให้กำลัง ใจผู้สูงอายุหน่อย ใช้ชีวิตให้มีความ สุขยังไงมี แน่นอนตอนนี้

แล้วก็เจอคนที่มีอายุค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเราก็รู้สึก
ที่ที่จะบอกให้เขาเนี่ยลุกขึ้นสู้

แต่บางทีอาจจะต้องการกำลังใจ

พ่อแม่มันเป็นบุญที่ใหญ่หลวงที่สุดนะคะ เหมือนที่เขาพูดว่าก่อนที่เราจะไปทำบุญ
ไปวัดไปหาพระท่านไปอะไรอย่างเงี้ย เราได้ทำบุญกับพระในบ้าน
ได้ดูแลพระในบ้านแล้วหรือยัง แล้วแพทก็ยึดคตินี้มาตลอด
คือวันที่เราเด็กท่านยังดูแลเรามาได้ วันนี้เราโตเติบใหญ่มาขนาด
การกลับหันกลับไปดูแลท่านมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไม่มีแล้วพี่เบนน่าจะได้ให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วเนอะ
ก็ยึดตามบทสัมภาษณ์ที่พี่เบ้นได้ให้สัมภาษณ์เลยค่ะ
จริงเรื่องของการเข้าหู มันเหมือนแบบมีแค่การเห็นแล้วก็การพูดถึงเฉยๆอะค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้าที่จะมีประเด็นอะแพทก็คุยกับเขาก่อ
หมายความว่าก่อนหน้าจะมีเรียกว่าอะไรอะผู้ประสงค์ดี ทักแชทเข้าไปในไทยรัฐออนไลน์ แพทก็ อืม อืม
ก็มีคุยกับพี่เบ้นบ้างเรื่องนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าก็งงว่าคุณประสงค์ดีจังเลยไม่บอกเราแต่ไปบอกสื่อเลยดีจังเลย
จริงๆคือเรามีการพูดคุยเรื่องแฟนเก่าของพี่เบนซ์มา แม่มีมีมีเผอิญว่า
เอ่ออาจจะด้วยด้วยวันที่ที่เป็นตัดสินนะคะที่ศาล
แฟนเก่าพี่เบนก็ไปไปด้วย เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไป
มันก็เลยทำให้เรามีคำถามกับตัวพี่เบ้นเหมือนกันว่าอ้าว
เขาก็บอกว่าเปล่า คนที่คุยเป็นฝั่งครอบครัวเขา

อันนี้เป็นถือเป็น โปร ไม่เป็น

มีผู้ใจดี ช่วยไปแคป หน้าจอ อินสตาแกรมของแฟนเก่าพี่เบนซ์
ที่พี่เบนเขาเข้าไปกดไลค์ต่างๆย้อนหลังไป
ตั้งแต่วันที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมาให้เราเราแบบขอบคุณ
ค่ะดิฉันคุยกับพี่เบนแล้วค่ะ
แสดงว่าแพทย์เองก็เชื่อใจเบนอยู่
ก็ที่สุดก็คือเราก็ต้องฟังคนของเราก่อน

น่าจะเตือน อืมอย่างกับแฟนเก่าเขาเราก็มีข่าวที่ออกมา
นะเชื่อเถอะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง

คนทั้งประเทศก็เห็นกันเอง ถ้ามันไม่จริง อืม

กับแฟน เก่า เจอกัน ได้ ก็เขา ยืนยัน ว่า เขาเป็นเพื่อนกัน เราก็โอเคเพื่อนกันก็เอาเอาแบบนั้นเลย อืม อืม เป็นไง บ้างคะครอบครัวตอนนี้ อืม อย่าง ก็ตอนนี้ก็ยังไปไปมาๆค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันก็จะมี พวกนักเลงคีย์บอร์ดอะไรเงี้ย ต่างๆมาคอมเมนต์ ซึ่งวัน นี้แพทก็เพิ่งพูดไปเองตอนเช้าว่า ในพื้นที่ของแพทอะแพทให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นได้แบบ ค่อนข้างหลากหลายไม่ได้อืมอืม อืม

แพทย์มองว่ามันไม่น่าจะประ
น่าจะเป็นการก่อกวน

หาประเด็นมาเล่นพอเราเข้า

ไม่มีลงรูปอะไรเลยคือเหมือนสร้างมาเพื่อ
ตั้งใจในระหว่างที่คอมเมนต์
อื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีการให้แบบตั้งใจ

อะไรต่างๆ แล้วก็อะพอเขาไป
ดูว่าเขามีตัวตน เราก็เลยรู้สึกว่าอะงั้นฉันก็ไม่ต้องให้ค่ากับ
แบบนี้ ถ้าสมมติเห็นแล้วไม่สบายตาก็
เรารู้สึกไม่ไม่สบายใจเลยโกรธอะไรอย่างนี้ค่ะ
Fail กับเขาว่าแบบ เขาก็ไม่ได้รู้จักอะไรเรา เขาก็แค่อ่านบทสัมภาษณ์
อะไรมาเล็กๆน้อยๆแล้วก็พยายามตีความเอง
แล้วก็พยายามมาทำให้มันเป็นกระแสในพื้นที่เราเพราะรู้อยู่แล้วว่า
มันต้องมีพี่ๆนักข่าวตามไอจีเรา

สร้างให้มันเป็นดราม่าหรือว่า
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจว่า
อ้าวสร้างมาได้ฉันก็บล็อกเธอได้จ้า

ไหมคะพี่แพทเหมือนถูกจับตามอง ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอกหนึ่งเลยเป็นเพราะว่า

ครัวนี้มันจะได้ กลับมา

เมื่อไหร่นะพี่เบนจะได้อ

ออกมาแล้วเอ้า ทำไม กลับมาอยู่ด้วยกันสักทีเนี่ย
รายละเอียดข้างในนั้นยิบย่อยเรื่องครอบครัว
ค่ะ มันมันยิบย่อยกว่าที่เราจะแบบว่าโป๊ะปะ
ต้องให้รอให้พี่เบน ตัดสินใจ เบนต้อง ตัดสินใจทำไมแพทไม่สามารถเลือกได้เลย
ใจอะไรอะในเมื่อแพทบอกว่ามาต้องมาอยู่กับฉันเดี๋ยวนี้
เงี้ยเหรอจ๊ะอย่างนี้เหรอจ๊ะ มันไม่ได้นะจ๊ะ
คือมันโตๆกันแล้วมันต้องไปทั้งคู่นะจ๊ะ
ไม่ใช่ว่า ฉันจะหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเธอ

ตัดสินใจไปเลยสิ แล้วถ้าเกิดไปแล้วพี่เรากลับกลายเป็นครอบครัวแทนที่จะสุขพี่เบนเกิดฉันไม่ได้

สุขแต่ถ้าพี่เบนซ์ไม่อยู่ด้วยนะเพชรว่ามันต้อง

เบนต้องโหมีความสุขแน่ๆ
เราไปได้เลย แต่ถ้าพี่บอกว่าอุ้ยทุกวันนี้อะฉัน happy อย่างเงี้ย คนที่ฉัน
มีเธอเข้ามาฉันก็ไม่มีความสุข
ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำหน้าที่พ่อแม่ลูก
แล้วเราก็มาเป็นเพื่อนกัน มาแชร์ประสบการณ์เลี้ยงลูกด้วยกันก็ได้
คือทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มี ชัดเจน ยังไม่มีใช่คือ
คือทุกคนก็แบบแกมีคำตอบอยู่แล้ว

แกก็เลยไปกดดันให้เบ้นเป็นคนพูดใช่ไหม อ้าว

คือแพทย์ก็บอกกับพี่เบ้นไปแล้วคือเราคุยกัน หลายรอบแล้วนะ
รอบล่าสุดก็เพิ่งจะนัดเจอกันคุยกัน
เขาบอกว่าวันนี้มาแพทย์อย่าเพิ่งเอาคำตอบจากเขานะ
วันนี้เขามาเพื่อปรึกษาเฉยๆ

แพทย์ก็บอกว่าแพทย์พร้อมไม่ว่าจะเป็นช็อตขอให้บอก
คือด้วยความตอนนี้แพทย์มีความสุขในแบบของแพทย์
แล้วแพทย์กำหนดความสุขของแพทย์เองได้
แพทย์ก็บอกว่าถ้าพี่เบ้นมาอยู่กับแพทย์
เราก็มาลองกันดูว่า เอ้ย ถ้าเรากลับมาแล้วความสุขเราจะเป็นบวกบวกบวกบวกบวกไหม
ถ้าไม่ใช่ อ้าวก็ถอยกันออกไปก่อน

แต่ถ้าสมมติพี่เบ้นมองแล้วว่า

ก็บอกไม่เป็นไรฉันมีอีก choice หนึ่ง

ยูจะเป็นคนไปรับไปส่งลูกได้ไหม
แล้วเดี๋ยวเย็นไอไปรับได้ไหม

ตอนนี้ด้วยความที่เรา ก่อนหน้านี้

หาย ไอเราก็แบบทำไมเนี่ย
มาศุกร์หายเสาร์อาทิตย์จันทร์

เขากลัวว่าเราไปกดดัน เหมือนแบบเหมือนพอเขาทักมาเราได้โอกาสอ้าวเป็นทักมาแล้วอ้าวใส่คำถามใส่คำถาม เขาก็แบบอ้าวอีกแล้วอีแพท อย่างเงี้ยเราก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอคุณเราไม่รู้ เอางี้เราก็เลยปรับที่ตัวเราเราไม่ไปแก้ที่เขา เราก็เลยเลือกที่จะงั้นไอืม อืมจริง ม่เป็นไรฉันทักหาเธอทุกวันแต่ฉันจะไม่ถามเธอเลยเรื่องนี้จนกว่าเธอจะพร้อมตอบฉันเอง แสดงว่า
ทราบไหมว่าทำไมเบ้นถึงยังไม่พร้อมในเรื่องของการทั้งตัดสินใจหรืออะไรทั้งหลาย
ต้องถามพี่เบ้นแล้วล่ะ เพราะว่าพี่เบ้นบอกขอเวลาสักหน่อย
แพทก็โอเคก็ไม่เป็นไรก็คือมองอย่างที่แพทมองว่าอย่างนั้นในช่วงระหว่างที่แพทรอพี่เบนซ์
แพทย์ก็จะทำหน้าที่ของแพทย์ให้ดีที่สุด มีเวลา
ปุ๊บอย่างวันเนี้ยแพทก็แบบเฮ้ยวันนี้ให้เขามาทำหน้าที่พ่อก็
ทักไลน์หาเขาบอกพี่เบนซ์ตื่นหรือยังว่างไหมวันนี้เดี๋ยวมารับลูกนะแล้วก็เอาไปเลี้ยงเลยนะแล้วเดี๋ยวพอแพทอะเสร็จงานแล้วเนี่ย อืม
แต่แพทไปไปรับลูก หรือก่อนหน้านี้ที่มีลงรูปกันอย่างเงี้ยอืม
ก็ทักหาเขาบอกว่าวันนี้ลูกมีเรียนนะ มาเจอกันได้ไหม อะ อืม อืม

การเหมือนถามแพทอย่างที่บอกเขาขออนุญาตปรึกษาเราก่อน ว่าพี่เบสเขาจะถามว่าคุณคุณแพท choice หนึ่ง เหมือนแบบ option หนึ่งมีอะไรบ้าง
แล้วก็จะบอก option หนึ่งเนี่ย you ต้องแบบสามีภรรยา you

เธออมกุลหันซ้ายก็เจอเธอหันขวาก็เจอลูก
อันนี้คือ option หนึ่งนะเธอเธอไปคิด

เธอกับฉันมาโป๊ะป๊ากับลูกแบบไปเที่ยวกัน
Option สองก็แล้วแต่เธอเลย ว่าเธออยากจะหันซ้ายมาเจอฉันหัน
อยากเจอขวาหรือเธออยากจะแบ่งเวลา อะไรก็ได้ คือเหมือนตอนเนี้ยจุดโฟกัสของแพทย์มันอยู่มันมีความสุขอยู่แล้วที่ได้มีลูกที่ได้ทำงาน มีคนเอ็นดูลูกมัน happy อืมอืม

บูรณ์ไปแบบสมบูรณ์ไปเลย คือแพทถึงบอกพี่เลี้ยงไงว่าแพทอยากได้อะไรไม่สำคัญเท่าที่เรามานั่งคุยกันอย่างที่

ถามเดิมว่า อยากได้ก็บอกว่าไม่

จ้าแต่ว่า

ไม่ใช่ว่าฉันไม่บอกนะ ฉันบอกเขาไปแล้ว จ้า อะโอเคโอเคใกล้ละใกล้ละ เรียกว่าตรงนี้คือ

มาหาเราบ่อยๆ ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าเอาลูกคนเดียวไม่ไหวทำมาเหมือนอุ้ยทำไมเห็นหน้าป๊าบ่อยจังอุ้ยความเคยชินฉันไปอยู่กับป๊าได้ สองคำ
แต่ว่าอย่าเพิ่งท้อนะเวลาที่ลูกไปหาแล้วลูกร้องไห้โวยวายให้ทำความเข้าใจ อันนี้ถือเป็นวันแรกที่เขาได้มีโอกาสเลี้ยงลูก
ไม่ใช่ค่ะ หลายครั้งแล้ว หลายครั้งแล้ว อืม
เขาเอาอยู่ไหมคะที่ที่ผ่านมาหรือว่ามันจะต้อง เยี่ยม เยี่ยม แล้วอย่างเรื่องที่เว้นแบบ

น้องออกงานกับ แพท อ๋ออันนี้แพทก็เพิ่งจะคุยกับเขาว่ามิ้นคะทำไมไม่ต้อง

โอ้ยเลสซิ่ง happy

บอกคุณ ลูกไม่เหนื่อยจ้า มีมี option
ไหนนำเสนอเขาอีกไหมคะว่า ไม่มี

และเรื่องการตื่นเช้าเบนไม่ต้องห่วง มันเหมือนเป็นการ
นะคะเดี๋ยวปีหน้าเขาก็ต้องตื่นไปโรงเรียนแล้วนะ ก็เป็นการฝึกว่าเด็กก็ตื่นเจ็ดโมงถูกไหมไป
เรียก comeback เลย ไม่ได้ต่าง อะไร ดี จะตาย โอเคโอเคคำถามสุดท้ายละคำถาม สุดท้ายละคือแพทก็จะไม่ก็ยังจะเอาเลสซิ่งมาทำงานด้วยเหมือน

แพทจ๋าคือมีคนชมมากว่าแพทใจกว้าง
แล้วก็ใจเย็นในการรอเบนซ์มากเลย ใจเย็น
ในสมองเลยจ้ะ เพราะ ยังไงพ่อของลูกก็ต้องดีที่สุด ถูกไหมจ๊ะ อะ
จะไปมีใครใหม่ทำไม คือไอไอ

ทำงาน

วันหนึ่งถ้าเฮ้ยมันมาบรรจบ

เกิดอะไรขึ้น เชื่อมาเถอะว่า เอ่อแพทกับพี่เบนซ์อะ
พยายามอะไรหลายๆอย่างมาตลอด

ต้องให้เวลาทั้งคู่ด้วย
เพราะอย่างที่พี่เพชรเขาพูดกับแพทย์คำนึงแพทย์ก็เข้าใจเขานะ
เขาบอกว่าคุณผมกินอยู่แต่งงานจนมีลูกกับคุณอะ
ปีสองเดือนเอง แต่ผมก็ไปอยู่ข้างในอะ ปีกับสี่เดือน
เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้อง

โอเค ขอบคุณมากแพทจ้า